สำหรับผู้โชคดีที่โดนของใหญ่หล่นทับ
เป็นสาวประเภทสองมือมะขามหวาน
โชคหล่นทัพรับไปเลยหกล้านบาทค่ะ

นายกฎชกรคำเหลี่ยมหรือว่าน้องโบ
อยู่เป็นชาวบ้านตำบลวังชมพูนะคะ
อำเภอเมืองเพชรชบูรณ์อายุยี่สิบแปดปี
เปิดร้านขายอาหารตามสั่งในเขตเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ

อาศัยอยู่กับสามีที่บ้านเช่าหลังตลาดพัฒนา

แต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาเปิดร้านขายอาหารตามสั่งแล้ว
ลอตเตอรี่ที่หล่นทัพครั้งนี้เนี่ยนะ
เขาไปซื้อจากแผงหน้าธนาคารธนชาติสาขาเพชรบูรณ์ค่ะ
ไปซื้อกับชายสูงวัยคนนึง

ซึ่งหนึ่งในนั้นตรงกับหมายเลขทะเบียนรถของตัวเอง

ซึ่งวันนี้แหละที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพมาเบิกเงินฟังเสียงน้องบัวกันหน่อย
ตรวจทางซื้อลอตเตอรี่หรือว่าไอ้ซื้อใบตรวจหรือว่าไปออนไลน์ โทรศัพท์ค่ะ
แล้วเงินที่ได้มาเนี่ยกะว่าจะทำอะไรบ้างครับ
ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะยังคิดก็ส่วนมาก ก็น่าจะเอาไว้ลงทุน
ทำมาหากินนะครับ แล้วก็เก็บไปส่วนหนึ่ง
เงินเงินที่ที่ถูกหวยเนี่ยจะเอาไปผ่าตัดไหม ก็ยังเรื่องนี้ยังไม่คิดเลยค่ะ
ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ อ๋อ เป็นแม่ค้าอาหารตามสั่งอยู่ค่ะ
เปิดร้านอยู่ที่ไหนครับ อยู่หน้าเคหะค่ะ อะน้องโบเขาบอกให้เรียกเขาว่าไงรู้ไหม
ว่าครับ กระเทยเมืองมะขามหวานผู้โชคดี อันนี้น้องโบยืนยันเองบอกว่าเรียกแบบนี้ได้ อ๋อ
น้องโบอนุญาต อ่า อนุญาตว่าใช้คำว่ากระเทยได้ แล้วก็อนุญาตให้บอกด้วยว่ามีสามีแล้วนะจ๊ะ
ไม่ต้องมาจีบน้องโบมีสามีแล้วนะ เขาจะแบ่งกันสองคน
แล้วน้องโบบอกด้วยว่าจะไม่ซื้อรถใหม่ เพราะว่ารถคันนี้นี่แหละที่นำโชคลาภมาให้ไง
ถ้าใครอยากจะสนใจแล้วก็น้องโบบอกว่าอยากที่จะเอาเงินรางวัลนี้
มาทำเป็นทุนเลี้ยงชีพยามแก่ แล้วก็จะยังคงเช่าห้องพักเหมือนเดิม
แล้วก็ยึดอาชีพค้าขายอาหารตามสั่งต่อไปด้วยคือได้เงินมาเหมือนเป็นเงินเก็บ
ออมเอาไว้สำหรับช่วงวัยเกษียณบ้างในอนาคตบ้างแบบนั้น ส่วนใครที่ยังไม่ได้ตรวจสลากกินแบ่ง
รัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะฮะย้ำกันอีกครั้งนะครับ
เปิดหน้าสองของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้เลยนะครับรางวัลที่หนึ่ง สามศูนย์สี่ สามเจ็ดหนึ่ง
เลขท้ายสองตัวนี้ห้าศูนย์เลขท้ายสามตัวหน้าเลขไม่ใช่เลขท้าย
เลขหน้าเลขหน้าสามตัวเนี่ยศูนย์สามหนึ่งห้าสามสอง
แล้วก็เลขท้ายสามตัวนี้เจ็ดแปดหกกับเจ็ดสี่สามนะครับก็ไปตรวจได้เลยเพื่อจะถูกนะคุณนะ
นี่ถ้าใครถูกเลขหน้าสามตัวพร้อมกับเลขท้ายสามตัวคงเจ็บใจเนอะเพราะไม่ได้รางวัลที่หนึ่ง
คือมันเป็นเลขหน้ากับเลขท้ายแต่มันไม่ได้รางวัลที่หนึ่ง ครบทุกตัว แต่ไปคนละอันกันใช่ไหม ครบทุกตัว